คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่โรงพักกบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
เขาจะมีโรงพักหลังเก่าที่ก็ร้างไม่ได้ใช้งานและเตรียมที่จะมีการลื้อถอน
แล้วก็มีโรงพักที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ
คุณผู้ชมโรงพักตรงนี้เนี่ยนะที่เป็นโรงพักหลังเก่าอะ
เคยมีชาวบ้านไปผูกคอตายที่ต้นไสข้างโรงพัก
เคยมีผู้ต้องหา ฆ่าตัวตายอยู่ในห้องขังของโรงพัก
เคยมีตำรวจนอนหลับแล้วก็เสียชีวิตในโรงพัก
คือมีเหตุการณ์ที่คนตายหลายคนอะ รวมรวมแล้วหกศพ
แล้วเขาก็เลยเชื่อว่าวิญญาณน่าจะวนเวียนอยู่ที่นั่นแล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
มีชาวบ้านเขาจะไปเข้าห้องน้ำในโรงพักหลังเก่าที่เป็นโรงพักร้าง
แล้วชาวบ้านบอกว่าเห็นผู้ชายคนนึงเป็นตำรวจตัวใหญ่หัวล้านมาบอกว่าไม่ให้เข้า
แต่เขาไม่เห็นหรอกนะว่าชื่ออะไรดูป้ายชื่อเห็นแค่นามสกุลว่านามสกุลทรัพย์ประสาท
ก็เลยไปบอกตำรวจที่อยู่ในโรงพักที่เขาใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้ครับ
ตำรวจเขาถามเลยว่าอะไรนะเห็นป้ายชื่อว่าเขานามสกุลอะไรนะ ทรัพย์ประสาท คือนามสกุลของตำรวจที่ตายในโรงพัก อืม
เมื่อสองปีก่อน คือตำรวจวิญญาณตำรวจมาแบบห้ามไม่ให้เข้าห้องน้ำอะไรแบบเนี้ย อ๋อ
แต่นี่เป็นหลังเก่านะฮะ แต่ดูสภาพดิ เขาขนลุกกันทั้งโรงพักนะ
เนี่ยทีมข่าวเราไปมานะคือมันร้างแล้วไงเตรียมจะทุบทิ้งอะค่ะ
ก็เงียบวางเวงแล้วโรงพักมันก็จะมี
แล้วก็จอดทิ้งอยู่อะ โอ้ก็บางคดีก็ตายอะใช่ไหม แล้วนอกจากวิญญาณตำรวจ
วิญญาณคนผูกคอตายวิญญาณผู้ต้องหาในห้องขัง
วิญญาณคดีอุบัติเหตุอะ ในรถที่จอดอยู่อะเพียบเลยอะ
คนก็เลยบอกกันว่าโอ้โหแถวนี้เฮียนเหลือเกิน
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังว่า
มีคนไปเจอวิญญาณตำรวจไม่ให้เข้าห้องน้ำเนี่ยนะคะ
เป็นข้อมูลที่ได้มาจากตำรวจเองนะ
ตำรวจสพกบินบุรีเขาเล่าให้ฟังนะคะ
เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าโรงพักหลังเก่าเนี่ย
มันร้างจริงเตรียมจะทุบทิ้ง
อันนี้หลังใหม่แล้วนะคะอืมอืม
ตำรวจเขาบอกว่าเป็นคุณลุงท่านหนึ่งอะค่ะ
มาติดต่อราชการแล้วไปเข้าห้องน้ำที่โรงพักหลังเก่า
แล้วก็วิ่งมาแบบหน้าตาตื่นมาที่โรงพักหลังใหม่
ที่เขาใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะคะครับ
บอกว่ามีตำรวจคนนึงรูปร่างสูงใหญ่ หัวล้าน
บอกว่าไม่ให้เข้าไปในห้องน้ำข้างบน แล้วเขาก็เลยถามว่า
ตำรวจคนที่ไม่ให้เข้าอะชื่ออะไร ลุงก็บอกว่า
ไม่เห็นป้ายชื่อหรอกเห็นแต่นามสกุล นามสกุลทรัพย์ประสาท
อืม โอ้โห นามสกุลนี้ตรงกับร้อยตำรวจโทบุญเชิดทรัพย์ประสาท
รองสารวัตรสอบสวนที่เสียชีวิตขณะนอนหลับ
เมื่อสองปีก่อนนะคะตำรวจที่อยู่ในโรงพักได้ยินแบบนี้
ขนลุกกันทั้งโรงพักเลย อืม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
เขาก็ถามว่าตำรวจคนนั้นชื่ออะไรไม่เห็นชื่อเห็นแต่นามสกุลทรัพย์ประสาท
พูดแล้วก็ขนลุก อืมนอกจากเราส่งทีมข่าวไปที่โรงพักหลังเก่า
ที่เขาว่ากันว่าเจอวิญญาณแล้วนะคะเราจะทำให้ห้องส่งของเรา
อยู่ในบรรยากาศโรงพักหลังเก่าเขาอยากให้เราสองคนไปด้วย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ดึกแล้วนะ ใช่เขาอยากให้เราไปด้วย ใช่ค่ะ
มันอย่างนี้จริง เอาซะน่ากลัวเลยโอ้ฝนตกด้วยฟ้ามาอีก
อยากให้เราแบบเข้าใจไง ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน ค่ะแต่เสียงหมาหอน
โอ้โห ไม่แต่ถ้าถ้าเคี้ยนขนาดนี้แล้วจะทำยังไง
คือเขามียันแปะนะคะมียันเกจิอาจารย์ดังหลวงปู่มาโชติธรรมโม
สำนักสงฆ์เขาแก้วทองมีข้อความว่ายันประจำสถานีตำรวจภูธรกบินบุรี
ปราบศัตรูให้พ่ายแพ้หมู่พญามาร มียันแปะ ครับ เหรอนี่ นี่ใช่ไหม
นี่ไงนี่นี่อ๋อต้องแปะเอาไว้ อืม ค่ะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เวรที่ควบคุมผู้ต้องหาก็ชวนนักข่าวไปที่ห้องขังนะคะ
ครับ บอกไปดูไหมล่ะ จุดที่ผู้ต้องหาผูกคอตายอะ อืม
เมื่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะ เขาบอกว่าเขาเคยไปขอเลขเด็ดกันมานะคะ
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่จริงอะค่ะคือเคยมีตำรวจเองนี่แหละไปขอเลขเด็ด
แล้วก็หลับแล้วก็ฝันเห็นผู้ชายที่ผูกคอตายมาบอกเลข สี่หกเจ็ด ครับ
แล้วลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกสิงหาคมอะค่ะออกสี่เจ็ดหกอืม
ลับนิดเดียวแล้วเขาก็ถูกลอตเตอรี่กัน พันตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุล
ผู้กำกับสพกบินบุรีก็เลยบอกว่าคือโรงพักร้างตรงเนี้ยค่ะ
เป็นหลังเก่าเขาเตรียมจะทุบทิ้งแล้วก็จ้างผู้รับเหมามาทำใหม่ให้
ครับแต่ก็มีหลายหลายเหตุการณ์ที่ทำให้คนกลัวจริงจริง
ก็มีการเชิญเซียนซือจากมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทย
กบินบุรีมาเชิญดวงวิญญาณคือเขามาทำพิธีกันจริงจังเลยนะ
คุณภาคภูมิที่โรงพักหลังเก่าตรงนี้ คือจะได้สบายใจกันไป
ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือภาพเมื่อช่วงสายวันนี้นะครับที่ด้านหน้าสพกบินบุรีนะ
โป๊ยเซียนเจอซือหรือว่าเซียนปราบผีใช้ไม้กี่อ่า
กีนี่เป็นไม้ทรงนะฮะที่จะถือในมือแล้วก็วิ่งไปชี้ตามจุดต่าง
ที่เขาสื่อสารกับร่างทรงนะฮะว่าตรงไหนมีดวงวิญญาณนะครับ
ก็มีท่งห่วงเป็นที่เก็บดวงวิญญาณไมกี้ก็พาไปแล้วไม่น่าเชื่อนะ
ตอนที่ไปนะไปห้องขังเลยฮะ ห้องขังหลังปัจจุบัน
แล้วก็เชิญดวงวิญญาณผู้ต้องขังที่เสียชีวิตในห้องขังหกศพออกมา ค่ะ
นี่ฮะ นี่อันนี้จุดห้องขังนะครับ นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดในสถานีตำรวจนะฮะ
อ่า เห็นไหมไม้ขีเนี่ยเห็นไหมก็จะชี้มาแล้วก็มีอ่า
ท่งห่วงเป็นที่เก็บดวงวิญญาณ อ่าเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะไปต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับไปที่บริเวณจุดที่เป็นซากรถของกลางที่เกิดอุบัติเหตุในคดีต่าง
จุดนั้นก็มีนะฮะ เขาก็ไปกันนะครับ
มีไหมที่ ซากรถของกลาง อ่าอ่าไม่เป็นไรเราไปจุดจุดสุดท้ายเลยนะครับ
ที่เขาไปกันวันนี้นะครับก็คือที่โรงพักร้างโรงพักหลังเก่า
ที่มีคนไปเจอวิญญาณของผู้หมวดที่ไม่ให้เข้าห้องน้ำ
นะฮะก็ไปจุดนั้นด้วยนะครับเชิญดวงวิญญาณที่เจอทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็เก็บดวงวิญญาณไปทำพิธีเส้นไหว้จัดอาหารคาวหวานกระดาษเงินกระดาษทองนะครับ
ทางภูมิกับการสพกบินบุรีพันตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุล
ท่านก็มาร่วมพิธีด้วยนะครับในการเชิญวิญญาณมารับของเส้นไหว้
แล้วก็นำดวงวิญญาณไปทำพิธีเผาเพื่อปลดปล่อยตามความเชื่อนี่ฮะ
เผาให้แล้วปลดปล่อยไปแล้วนะครับ การเชิญดวงวิญญาณมารับของเส้นไหว้นะครับ
ก็เพื่อที่จะส่งไปในทางที่ดี คือผู้ที่มาทำพิธีเนี่ย
ที่เป็นเซียนปราบผีบอกว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัว ค่ะ
เขาเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
เขาก็วนเวียนอยู่ยังห่วงยังอะไรอวรทรัพย์สินอ่า
อะไรอวรสิ่งต่างอยู่อย่างวิญญาณของตำรวจที่มีชาวบ้านเห็นเนี่ย
พอไปมีจิตสัมผัสกันแล้วเนี่ยนะครับบางคนมีสัมผัสที่หก
ก็จะเห็นมีคลื่นที่จูนตรงกันก็รับกันได้ก็เลยเห็นเนี่ย
อันนี้ที่ทางผู้ที่มาทำพิธีเขาเล่าให้ฟังนะครับ
คือทางเซียนเนี่ยเขาจะสื่อสื่อกันได้ แต่เราคนธรรมดาเราจะไม่รู้นะฮะ
เขาก็จะเชิญมาแล้วก็จะมาไหว้นะฮะ ก็ประมาณเนี้ยแล้ว
คือเหมือนกับว่าเราจะส่งให้เขาไปเกิดไปที่ที่ดีอะครับ
คือบางคนเขาเสียชีวิตเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเสียเสียแล้วอะไรเงี้ย
ก็ยังคงวนเวียนอยู่ตรงนี้ครับ
สุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็ไปคุยกับแม่บ้านประจำสพกบินบุรีค่ะ
นางสิริพรจันทวาสอายุหกสิบห้าแล้วนะคะ
แม่บ้านคนนี้บอกว่ายังไงรู้ไหมคะครับ
บอกว่าอ๋อป้าเป็นคนเลี้ยงผีเองอะ อืม
วิญญาณทั้งหกดวงเนี่ยป้าเลี้ยงเพราะว่ามาหลอกมาเข้าฝัน
ก็เลยทำบุญให้ซะเลยนำอาหารไปให้เพื่อความสบายใจ
เลี้ยงผีแล้วดวงดีนะครับถูกลอตเตอรี่บ่อยมากเลยอ่า
งวดเว้นงวดอะเคยถูกรางวัลที่สองสองใบสี่แสนอะ
โอ้โห นี่ไง คุณสุชาดานักข่าวของเราก็เลยถามว่าโอ้โหป้า
แบบนี้ป้ามีเลขเด็ดใช่ปะล่ะป้าบอกว่าไม่มีหรอกเลขเด็ด
แต่ทุกครั้งที่ถูกเพราะมีคนมาขายให้แล้วก็ช่วยซื้อ
พอซื้อมาเป็นชุดป้าก็ถูกตลอดเลย
ซื้อมาชุดห้าใบป้าถูกเลขท้ายสองตัวทั้งห้าใบเลยอะ
ป้าเลยบอกว่าก็ป้าถูกลอตเตอรี่เพราะป้าเลี้ยงผี เออ
ป้าบอกแบบนี้นะ ใช่ ป้าเลี้ยงผีเลยเหรอ อ่า
ก็เลยถามว่าแล้วป้าเลี้ยงผีคือผีตนไหนบ้างอะ
วิญญาณดวงไหนบ้างป้าเลี้ยงบอกว่าก็มีตำรวจ
ตำรวจโทบุญเชิดที่นอนหลับเสียชีวิตเพราะว่าวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ในโรงพักเก่า
ห่วงคดีที่ทำค้างไว้ อืม มีวิญญาณผู้ชายภาคอีสานเดินทางมาหาภรรยา
แต่ไม่เจอมาขอข้าวกินแล้วไปผูกคอตายที่ต้นไส
ตอนนี้ตั้งสารอยู่ใต้ต้นไสเนี่ยป้าก็เลี้ยงไว้ครับ
แล้วก็มีผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ผูกคอตายในห้องขังทั้งอาคารเก่าอาคารใหม่ก็มีนะ
สี่ศพวิญญาณก็มาขอส่วนบุญเพราะญาติไม่ทำบุญให้นี่

ดา เลี้ยงผีหกหกดวงวิญญาณเลยเหรอ
พิธีแล้วป้าก็คงไม่ต้องเลี้ยงผีแล้วละมั้ง

เรื่องใหญ่เลยป้าบอกไม่เป็นไรป้าดวงดี
แต่ป้าก็บอกว่าก็มันก็เป็นเรื่องชวนขนลุกนะ
ต้องรอดูว่ามาทำพิธีแล้ววิญญาณไปจริงหรือเปล่า
หรือว่ายังคงหลงเหลืออยู่ไหม ครับ
ชาวบ้านเขาจะมาขอห้องน้ำเข้าห้องน้ำยายใช่ไหม
พอดีเขาก็บอกว่าผู้กองคนนั้นจะยืนอยู่ตรงหน้ากระดายขึ้นอะทางขึ้นเห็นไหม
นั่นแหละเขาก็ยืนตัวใหญ่ผู้กองเชิดน่ะตัวใหญ่ใช่ไหม
ก็บอกไอ้ผู้กองเออไอ้ผู้กองห้องน้ำอยู่ตรงไหนล่ะ
เขาก็บอกว่าอยู่ข้างในนี่ไอ้ตรงนั้นอย่าเข้าไปเลยมันสกปรกข้างล่างอะ

จะมาอะไรบอกบอกโอ้ยผู้กองเชิดแน่นอนเลย
ก็เห็นเป็นลางเลือนยายจะเดินก็ค่ำคืน
ยายมาทำงานโรงพักนี่ตีสามเออตีสี่ใช่ไหมตีสี่ตีห้า
ยายมานี่ยายก็หลังบ้านนี่ก็มีแต่มันผีเยอะนะ
ไม่ใช่มันผีหรอกวิญญาณ เพราะคนตายมันเยอะรถชนรถว่ำ
ยายจะมาเห็นเป็นตัวเป็นหัวขาดว่าเกิดว่าโอ๊ย
ก็มาแบบผีเยอะนั่นแหละมามาขอข้าวยาย
ไม่รู้จักไม่รู้จักชื่ออะเนอะยายก็ให้ข้าวกิน
เช้ามายายก็ว่าโอ้วันนี้มาเยอะเลยเยอะเลยยายก็
ตื่นเช้ามายายก็เอาข้าวนี่แหละให้กินนี่แหละเรียกมา
เชิดเลยคนไหนที่ตายวิญญาณมีญาติพี่น้องก็ให้กินไป
ยายไม่ได้วันนี้ภูมิกับเขาเอาเซียนมาวันนี้ก็ออกไปแล้ว
ที่เนี่ยบอกป้าไม่ต้องเลี้ยงแล้วทีนี้ พอภูมิกับเขาเชื่อทางนี้ไง
เอาจิตใจเขาเชื่อทางนี้ปุ๊บปั๊บก็ดีมากเลยเพราะยายชอบ
สัมผัสกับไอ้เรื่องเนี้ยเพราะว่าจะรู้อะไร คือบอกยายอยู่นี่ไง
อยากจะรู้ว่าเออใครตายอะไรก็เรียกมาเขาจะมาหายายหมด
เพราะยายคนเก่าคนแก่เนอะพอดีภูมิกับคนนี้
แกมาแกใจดีไงแกใจบุญแกเชื่อทางนี้
ตอนนี้ยายนอนไม่หลับหรอกบางทียายออกมาเที่ยงคืน
ก็ล้มไปก็เหมือนมีคนมาดึงยายขึ้นไง
แตกนี่ไปโรงพยาบาลยายก็ไม่ตายมันก็ตกกระดายเก้า

คุณป้าบอกป้ามีแบบสัมผัสถึงวิญญาณได้

อืมวันที่สิบหกนี้ก็รู้แล้ว

ไหมแล้วนี่สุชาดาเขาเข้าไปเลยเหรอ?

ไปกลางวันเปล่า อ๋อนี่ไปกับไปกับคุณยาย

เพราะเขามีจุดให้ดูว่าตรงไหนมีวิญญาณบ้างไง